หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงเปิดให้บริการ
อย่างเป็นทางการไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าจำนวนผู้ใช้บริการกลับไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดเอาไว้
ประชาชนส่วนหนึ่งมองว่าเป็นเพราะค่าโดยสารไม่ตอบโจทย์นะครับ
ขณะที่กระทรวงคมนาคมก็มองที่ประเด็นในเรื่องของการ
เชื่อมต่อการเดินทางที่ยังไม่สะดวกนัก
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
ราคาแน่นอนมันต่างกันเยอะมาก
บางทีเราไปแค่ตรงแถวอีกประมาณสองสถานี

ขณะที่รถเมย์เรามีทางเลือกที่จะสิบกว่าบาทก็ได้หกบาทห้าสิบก็ได้

ราคาเหรอราคามันก็ระยะทางมันก็ไกลอยู่นะ
มันก็น่าจะพอสมควรอยู่นะ
แต่ถ้าคนที่เดินทางทุกวันก็น่าจะ
ถูกไหมคะถ้าเขาใช้ประจำก็น่าจะเป็นอีกเรทหนึ่งไหม
พี่ว่าถ้าเขายังต้องจ่ายตังค์เยอะแล้วเขาไปเชื่อมต่ออีก
เขาไม่สะดวกถ้างั้นเขาก็เหมือนเดิมดีไหม
สะท้อนจากผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เปรียบเทียบค่าโดยสารกับรถประจำทาง
ถือว่าค่ารถไฟฟ้ายังแพงอยู่มาก
และเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พวกเขายังพึ่งพาระบบขนส่งมวลชนแบบเดิมๆ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยอมรับว่า
ช่วงแรกมีผู้ใช้บริการน้อย
และการประชาสัมพันธ์ยังน้อยอยู่
แต่มองว่าการลดราคาเพื่อจูงใจ

ท่านรองนายกก็บอกว่าให้ไปดูว่าอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเรื่องค่าโดยสารก็ได้
ให้ไปดูว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
โดยปกตินั้นเนี่ย รถไฟ ไม่ว่าจะเป็นรถการให้เกิดการเปิดให้บริการเส้นทางต่างๆนั้นโดยในระยะแรกๆนั้นก็จะเริ่ม
ประชาชนอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของระบบการเดินทาง

ที่เลือกใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เพราะช่วยประหยัดเวลาการเดินทาง
แม้จะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นก็ตาม
อย่างรายนี้เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่ม สามสิบ บาท
แต่เห็นว่าคุ้มค่าเมื่อประหยัดเวลาได้เกือบสองชั่วโมง
จากกระทรวงสาธารณสุขไปจนถึงเตาปูน
แล้วก็ต่อรถเมย์แล้วก็ต่อรถไฟใต้ดิน
มาต่อรถเมย์อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาทาวนอินทาวน์
ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเลยชั่วโมงกับห้านาที
ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราได้คืนมาอีกชั่วโมง
ครึ่งเกือบสองชั่วโมงจากที่เราเดินทางปกติ
ปัญหาจุดเชื่อมต่อช่วงสถานีเตาปูนและสถานีบางซื่อที่ยังไม่แล้วเสร็จ
เป็นประเด็นที่ภาครัฐมองว่าไม่จูงใจให้ประชาชนมาใช้บริการ
นายกรัฐมนตรีและนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีจึงกำชับให้กระทรวงคมนาคมเร่งประสานกับรฟม.
เลือกบริษัทเอกชนเข้ามาบริหารการเชื่อมต่อในทุกขั้นตอน

โดยให้เวลากับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องกฎหมาย

เพื่อให้เกิดความรอบครอบและความคุ้มค่าที่สุด
ซึ่งสิ่งสำคัญคือความสะดวกของประชาชน
และอย่าให้ประชาชนต้องรอรถโดยสารประจำทางเป็นเวลานาน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน